ตอนนี้เขากำลังขึ้นแท่นเป็นว่าที่
พระเอกสายบุญเบอร์ล่าสุดของวงการค่ะ
นี้เดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเขาบอกว่าเป็นพระเอกสายบุญ

ไม่ว่าจะงานบุญงานเพื่อสังคม
พร้อมเข้าให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
เพื่อระดมเงินบริจาคไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ
ซึ่งการมาร่วมวิ่งครั้งที่สองของพี่เวีย
เจ้าตัวเขาก็ชวนน้องสาวคนสนิทอย่างเบลล่ามาด้วยนะคะมาร่วมวิ่งกันสนุกสนานเลยทีเดียว
งานนี้เขาบอกว่าเบลล่าติดใจไม่ได้ติดใจพี่เวียนะจ๊ะ
ติดใจอะไร ติดใจการวิ่งกับโครงการเก้าคนละเก้าด้วยนะคะเดี๋ยวไปฟังพี่เวียกันหน่อยค่ะ
ว่างคุณควรจะไปอะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้แหละว่า ไปมันได้อะไรแน่ผมก็สังเกตสังเกตแล้วว่าว่าเออว่าว่าน้องกับพรีมเนี่ย
เขาจะรับอะไรมาบ้างหรือเปล่าพอกลับมาพูดทุกวันฮะ จะไปวิ่งอีก
คือเขาเห็นว่าพี่ตูนเขาสุดยอดมากแค่ไหน
เขาคงไม่มีใครทำแบบนี้ได้แล้วก็เหมือนกับว่ามันได้รับพลังบางอย่างจากคนที่มารอต้อนรับ
บริจาคของมันทำให้แบบเหมือนเขาเกิดพลัง
แล้วก็มันเขาก็เลยอยากไปอีก ส่วนช่วงปีใหม่ที่ใครรอลุ้นกันอยู่นะคะ
ว่าจะเห็นคู่นี้ไปสวีทในคืนข้ามปีไปห้าสี่สามสองหนึ่ง
Happy New Year ด้วยกันหรือเปล่านะคะหมดลุ้นค่ะ

แต่ว่าเวียเองก็บอกว่าหลังปีใหม่เดี๋ยวคงจะได้ไปทานข้าวกับครอบครัวของน้องเบลล่านะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่การเปิดตัวกับครอบครัว
เพราะจริงแล้วมีโอกาสเจอกับคุณแม่ของเบลล่าอยู่หลายครั้งแล้วค่ะ
ก็น่าจะเป็นช่วงช่วงประมาณสักนั่นแหละฮะ
จริงถ้ามีโอกาสว่างก็จะแวะซื้ออะไรไปให้กินกันอยู่แล้วครับ

อย่างเต็มที่ก็คงทำบุญแล้วก็

เราก็อยู่กันแบบสบายเนอ
แล้วคุณแม่เขาก็น่ารักเขาก็ไม่ค่อยได้แบบ
เหมือนเขาไม่ค่อยพูดว่าเขาอยากได้อะไรเพราะว่าเขาก็รู้ว่า

มีความสุขในการทำงานอะไรอย่างนี้ก็พอแล้วอะไรอย่างนี้ครับ